พอมาถึงวันนี้ส่างแล้วนะคือเมาข้ามวันอะ คุยรู้เรื่องแล้ว
วันนี้รู้เรื่องแล้วบอกว่าส่างแล้วรู้สึกตัวแล้ว
แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดจะทำร้ายร่างกายแฟนสาวเลย

วันนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนสนบึงกลุ่ม
นำตัวไปส่งสารนะคะเพื่อขอฝากขังผลัดแรก
ก็คัดค้านการประกันตัวละค่ะไปที่สารอาญารัชดา
ค้านการประกันตัวเพราะกลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะคะ
นี่ค่ะในเอ็มชัยชนะสิริชาติอายุยี่สิบหกปี
ก็เป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายแฟนสาวนะคะ
ก็โดนไปข้อหานักสุดก็คือพยายามฆ่า
ก็บอกกับพนักงานสอบสวนบอกกับผู้สื่อข่าววันนี้ว่า
มีสติแล้วมีสติกว่าเมื่อวานพูดรู้เรื่องขึ้นแล้วค่ะ
เอ็มก็ย้ำว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยทำร้ายแฟนเลย
ลงมือทำไปเพราะฤทธิ์ของยาเสพติดนะคะ ครับ

ผมไม่เคยทำร้ายแฟนผมนะฮะแต่ว่ามันทำให้ผมเป็นอย่างนี้ได้
ลองถามคนที่รู้จักผมนะฮะ
เขางงหมดสิ่งที่ผมทำจริงครับ

แน่นอนครับผมเพิ่งรู้ผมรู้สึกตัววันนี้วันวันวันที่
วันที่สอง เนี่ยก็เป็นภาพจังหวะที่พนักงานสอบสวนสนบึงกลุ่ม
เอาตัวมาจากห้องควบคุมเพื่อส่งฝากขังผลัดแรกที่สารอาญารัชดา
ก็บอกว่าที่ทำไปเพราะฤทธิ์ของยาเสพติด
เมื่อช่วงเช้านะคะนางสายฝนหนูมีเป็นป้าสะพ้าย
แล้วก็ลุงของนายเอ็มชัยชนะก็ไปเยี่ยม
ก็ไปที่สอนอบึงกลุ่มนะคะเอาสับปะรดทุเรียนเอาน้ำไปให้
ป้าสะพ้ายเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเอ็มเป็นคนนิสัยดี
คาดคิดเลยว่าจะทำแบบนี้
ไปเข้าเยี่ยมก็เห็นว่าเอ็มมีสติแล้วนะคะ
เอ็มเนี่ยก็ถามถึงแฟนสาวตลอด
บอกว่าคิดถึงแฟนป้าสะพ้ายก็เลยเตือนสติไป

เอฟนิสัยดีมากไม่ไม่เคยก้าวร้าวไม่เคย
มีแต่เขาจะไปสอนในชุมชนนะนะ
ว่าเรื่องยานี่อย่าติดอย่าไปดูดนะอย่าไปเล่นนะ
แต่ทีนี้เขามาเล่นซะเองอีตอนที่ประมาณได้เดือนกว่า

ตอนที่เขาทิ้งแฟนทิ้งแฟนเขาทิ้ง

เอ็มทำไมทำแบบนี้ล่ะลูกเป็นอย่างนี้บอก
ก็ผมโดนแฟนทิ้งว่าอย่างนี้ผมก็เลยอย่างนี้
แล้วก็สงสารหลานมากเนอะไม่รู้จะทำไง

วันนี้พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกต่อสาร สิบสอง วันนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงห้าพฤษภาคม
เพราะว่าการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น

แล้วก็รอผลการตรวจสอบประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาที่หนักที่สุด

อกจากนี้ก็มีข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ

นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเป็นภาพของผู้อื่น
โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงหรืออับอาย

และยาเสพติดในเรื่องของการเสพยานะคะ
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
แอมเฟตามีนหรือยาบ้าโดยผิดกฎหมาย
รวมแล้วหกข้อหาค่ะ
ในชั้นสอบสวนเอ็มปฏิเสธในข้อหาพยายามฆ่า

และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แต่ข้อหาอื่นเอ็มเขารับสารภาพนะคะ
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็คือไลฟ์เฟซบุ๊ค

อันนี้ปฏิเสธเหรอ อันนี้ปฏิเสธ นวงเหนียวกักขังก็ปฏิเสธ ท้ายคำ ครับ
นักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวค่ะ เพราะว่าผู้ต้องหาอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานศาลพิจารณาแล้วก็สอบถามผู้ต้องหา
แล้วก็ไม่คัดค้านอะไรอนุญาตให้ฝากขังเรียบร้อยนะคะ

จะสู้คดียังไงก็ว่ากันไปนะครับ